คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เราต้องตามความคืบหน้าให้
แล้วก็ตามคลิปต้นเรื่องให้คุณผู้ชมด้วยค่ะ
เมื่อวานนี้ที่เล่าไปนะคะว่ามีคลิปภาพ
เฉียวชนรถจักรยานยนต์แล้วก็ไม่ลงมาดู

มีรถจักรยานยนต์ที่เป็นพลเมืองดี
เขาก็ตามไปไปเรียกให้จอด
ยังพุ่งไปข้างหน้าแล้วก็ไปชนรถจักรยานยนต์ของพลเมืองดีด้วยนะคะ
จนสุดท้ายเนี่ยตำรวจรวบตัวเอาไว้ได้สอนอคลองตัน
เกษียณแล้วตอนแรกอะเขาบอกว่าไม่ได้ไปชนรถจักรยานยนต์เลย
ไม่ได้ไปชนใครก่อนถูกต้องอยู่ดีดีมีรถจักรยานยนต์ขี่ตามมาล้อมหน้าล้อมหลังเขาอะ
เขาก็เลยกลัวก็เลยขับหนีก็เลยไปพุ่งชนรถจักรยานยนต์
มาล้อมหน้าล้อมหลังเขาเขาบอกแบบนี้นะ
แต่จริงแล้วมันมีคลิปต้นเรื่องเหตุการณ์ต้นเรื่องนะคะ

นี่ไงคะนี่คือคลิปภาพต้นเรื่อง
แล้วก็ไปเบียดรถจักรยานยนต์ที่เขาอยู่ขวามือแบบนี้ค่ะ
นี่ค่ะนี่คือต้นทางเลยก่อนที่จะมีรถจักรยานยนต์พลเมืองดี
เขาขี่ตามไปหลายคันนะคะตามไปไปเรียกก็ยังไม่ยอมหยุด
แล้วก็พุ่งชนรถจักรยานยนต์ของพลเมืองดีด้วย
เป็นอดีตในพลก็คือเกษียณแล้วนะคะไปที่สอนอคลองตัน
เจรจากลายเกลี่ยกับผู้เสียหายค่ะ
ตอนไปที่โรงพักพลตรีสุรศักดิ์ก็ยังไม่ยอมคุยอะไรกับนักข่าวนะ
ก็เดินไปไม่อนุญาตให้สัมภาษณ์บันทึกภาพ
แต่สุดท้ายยอมให้สัมภาษณ์นะคะ
พลตรีสุรศักดิ์บอกว่าการที่ไปเฉียวชนกับรถจักรยานยนต์ต้นเรื่องนั้นน่ะ
มันไม่มีคนเจ็บนี่ครับรถก็ไม่ได้เสียหายนี่
ก็ไม่คิดว่าจะมีกลุ่มรถจักรยานยนต์ขี่ตามมาล้อมหน้าล้อมหลังแบบนั้น
ตกใจกลัวก็เลยทำอะไรไม่ถูก
เพราะว่าถูกกลุ่มรถจักรยานยนต์ขี่ตามมา
มันเหมือนกับถูกคุกคามแล้วก็รู้สึกว่าไม่ปลอดภัย
วันนี้เครียดมากต้องตกเป็นจำเลยของสังคม
ซึ่งการมาเข้าเจรจากลายเกลี่ยในวันนี้นะคะก็ได้มีการคุยกับคู่กรณีที่รถ
ผู้เสียหายคือนายอนันต์จันผู้นะคะเป็นรถจักรยานยนต์สีดำ
ก็คือตามคลิปต้นเรื่องอะค่ะ ก็ บอกว่าตำรวจประสานให้ไป
สอนอคลองตันไปให้ข้อมูลแต่นายอนันต์เขาบอกว่า
ก็ไม่ได้ติดใจเอาเรื่องเอาราวอะไรหรอก

ชี้ให้ดูว่าเออมันชนกันยังไงจากคลิปต้นเรื่องอะนะคะ
มันไปเฉียวกันขนาดไหนรถเสียหายไหมเจ็บไหมเนี่ย
ค่ะ ครับ

ลักษณะเรื่อยแล้วทางคุณลุงเขาก็ออกมาแล้วก็คือเบียดกันไปเรื่อยเบียดไป
จนผมเข้าถึงเลนที่สามแล้วตัวรถผมก็ไปติดกับรถคุณลุง
แฮนด์ติดกันแล้วก็ด้านตัวขวาเนี่ยขวานี่ผมก็ไปติดกับต้นไม้ที่เกาะกลาง
ล้อก็ไปติดกับอยู่ที่ฟุตบาทที่เกาะกลาง
ก็เลยไม่ล้มลง ดังที่มีตามคลิปประกบอยู่
ก็ยังไม่ได้คุยกันครับก็คือเปิดกระจกมานิดเดียว

ก็คงให้ตำรวจดำเนินการต่อไปเรื่องพระราชบัญญัติการจราจร
ทีนี้ค่ะทางตำรวจสนคลองตัน
ก็เลยบอกว่าคดีนี้ต้องแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ
ส่วนแรกก็คือคลิปต้นเรื่องเนี่ยค่ะที่พลตรีสุรศักดิ์ขับฟอร์จูเนอร์เปลี่ยนเลนกระทันหันไปเลนขวาแล้วก็ไปเฉียวชน
นายอนันต์คนนี้เขาไม่ติดใจเอาความ
แต่พนักงานสอบสวนบอกว่ายังไงก็ต้องดำเนินคดีสองข้อหากับพลตรีสุรศักดิ์
หนึ่งขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินของผู้อื่นได้รับความเสียหาย
สองชนแล้วหนีเนี่ยค่ะ
ซึ่งทางพลตรีสุรศักดิ์เขายื่นขอประกันตัว
ก็คือปล่อยตัวชั่วคราวอะนะหนึ่งหมื่นห้าพันบาทตั้งแต่วันเกิดเหตุแล้ว
ส่วนอีกหนึ่งกรณีก็คือกรณีพลเมืองดี
รถจักรยานยนต์ที่ขี่ตามไปล้อมเอาไว้แล้วก็ถูกชนเนี่ยค่ะ
เขาก็ไปร้องทุกข์ที่โรงพักเหมือนกัน

ในส่วนนี้นะคะทางตำรวจ
สนคลองตันบอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการให้คุยกัน

ในส่วนของผู้เสียหายที่เป็นพลเมืองดี

แต่ถ้าไกลเกลี่ยกันให้จบมันก็ได้
พลเมืองดีผู้เสียหายคือนายวรายุทธ์ปิ่นใจนะคะ

ก็พนักงานสอบสวนเชิญไปให้ปากคำไกลเกลี่ย
ประเมินความเสียหายเบื้องต้นน่าจะไม่เกินหนึ่งหมื่นประมาณนี้นะคะ
เพราะว่าศูนย์ถ่วงรถเสียมีร่องรอยการโดนชนเยอะเลย

เพราะคลิปมันชัดว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ทางผู้เสียหายในส่วนของพลเมืองดีนะ

แล้วแต่พลเมืองดีที่ถูกชนว่าจะเอาเรื่องเอาราวยังไงบ้าง
ก็เลยแยกเป็นสองคดี อ่า ใช่เป็นสองส่วนกันนะคะ